เจ้าภาพ งานบวชเข้าแจ้งความเอาผิด ค่ะ

คือจริงให้ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
มาช่วยดูแลรักษาความปลอดภัยในงาน
แต่ปรากฏว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแหม
เอาปืนมายิงมาขู่คนร่วมงานซะงั้นนะฮะ
แต่ว่าเรื่องนี้ต้องฟังความสองด้าน
ให้คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์ที่ชาวบ้านเขาถ่ายไว้ก่อนนะฮะ ใจเย็นใจเย็น
โอ้โหนี่แหละฮะเขาพาดหัวเอาไว้แบบนี้เลยนะฮะ
เจ้าภาพงานบวชเอาผิดผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

และยังยิงปืนขู่อีกหกนัด

เหตุการณ์ชุลมุนในงานบวชครั้งนี้เกิดขึ้นที่
หมู่บ้านหนองบอนในที่อำเภอลำปลายมาสจังหวัดบุรีรำนะฮะ

จะพบว่ามีเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดนะครับ

เขาถือปืนเหน็บอยู่ข้างกาย

นี่เหน็บแบบนี้เหน็บอยู่ข้างกายแบบนี้แล้วเหมือน

แล้วก็หลังจากนั้นได้ยินปืนเสียงดัง

เหตุการณ์นี้นะฮะเจ้าหน้าที่ปกครอง
ต้องเข้าระงับเหตุกันอย่างอลละหมานเลย
เพื่อนนาคได้รับบาดเจ็บไป
ศีรษะแตกเย็บสิบเข็มนะครับ

กับเสียงเพลงของรถแห่นาคนั้น

ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านคนที่มีปืนก็คือ
นายประวิทย์สินรำหรือว่าผู้ช่วยวิทย์เนี่ย

โดยอ้างว่าห้ามก่อความวุ่นวาย
ทีนี้มันก็เลยเกิดเป็นการโต้เถียงกันคุณ
อยู่มาตีได้ไงนี่เป็นงานรื่นเริงงานบวชนะฮะ
จากนั้นผู้ช่วยวิทย์ได้ชักปืนยิงลงพื้นสามนัด
และเจ้าหน้าที่ก็พยายามลากตัวเขาออกไปนะฮะ
แต่ว่าพอยิงแบบนี้ชาวบ้านไม่พอใจฮะ
นาคเองก็เข้ามาขอร้องให้ทั้งสองฝ่ายเลิกแล้วต่อกัน
บรรยากาศตอนแรกเหมือนจะคลี่คลายนะ
แต่ทีนี้ตัวผู้ช่วยวิทย์ชักปืนยิงอีกสามนัดคุณ
เหตุการณ์มันก็เลยชุนละมุนขึ้นมาอีกครั้งนะฮะ
ล่าสุดนะครับเจ้าภาพงานบวชเข้าแจ้งความ

เพื่อให้เอาผิดผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนายนี้นะฮะ
เพราะถือว่าเป็นเจ้าหน้าที่รับผิดชอบความสงบเรียบร้อย
แต่กลับก่อเหตุซะเองมีปากเสียงกับเพื่อนนาค
แล้วก็ยิงปืนขู่อีกตั้งหกนัดนะครับ
ทีนี้มีการสอบถามไปถึงผู้ใหญ่บ้าน
เรื่องนี้ผู้ใหญ่บ้านจะว่ายังไง
ผู้ใหญ่บ้านก็คือนางนุชชนาธิ์พันยุลา

ผู้ใหญ่บ้านบอกว่าจริงแล้วผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน

ได้รับมอบหมายให้ไปดูหน้างาน
ให้ไปดูแลความสงบหน้างานจริงนะครับ
คือได้รับขอความช่วยเหลือมาจากทางฝั่งเจ้าภาพ
บอกว่าจะมีการจัดงานบวชนะแต่เป็นงานแบบเบาๆงานแบบคนไม่เยอะไม่มีแห่อะไรมากมายตัวของสามีเธอหรือผู้ช่วยเนี่ยก็เลยไปคุมงาน
แต่พอไปถึงมันไม่ได้เป็นไปตามข้อตกลง
ทางเจ้าภาพงานเขาบอกเขาแจ้ง
กลายเป็นงานใหญ่ฮะกลายเป็นงานที่มีคนเยอะ
งานที่มีรถแห่งานที่มีความวุ่นวาย

ก็เลยต้องไประงับเหตุนะครับ
ทีนี้ฟังทางฝ่ายของเจ้าภาพจัดงานกันบ้างนะครับ

ใช่คือเขาบอกเลยนะบอกงงมากอะ

ถือว่าเป็นหัวหน้าทีมที่รักษาความสงบในงานนะ
แล้วเนี่ยมีทีมที่คอยดูแลความสงบในเจ็ดคน
แต่แปลกใจทำไมคุมงานจะต้องพกปืนแบบนี้ด้วยเหรอ

ถามว่าเอ๊ะมีการเคลียร์ใจกันหรือยัง
มีการขอโทษหรือว่ามาคุยกันหรือยัง
เอาเดี๋ยวฟังญาติฝ่ายเจ้าภาพละกันค่ะ ให้เขามารับผิดชอบกับแฟนที่เขาทำฮะ นั่นแหละ แล้วก็อยากให้เขาได้รับโทษด้วยเพราะว่ายิงปืนในที่สาธารณะครับ นั่นแหละ คือเราให้มามาดูแลความปลอดภัยได้เฉยใช่ไหม ใช่ครับก็คือไม่ได้ให้มาเป็นคนก่อความวุ่นวาย
โอ้โหเรื่องนี้ต้องฟังความสองด้านแหละนะครับ
ฝั่งผู้ใหญ่บ้านกับผู้ช่วยเขาก็บอกแบบนี้
บอกว่ามันไม่เป็นไปตามข้อตกลงนะฮะ